อาหารไทยเมนูยอดฮิตอีกหนึ่งเมนูก็คือผัดไทย
ผัดไทยแล้วผัดไทยเนี่ยโอ้โหทั้งชาวต่างชาติทั้งชาวไทยเขาก็หลงรักกันดูคุณดู
นี่แต่จะพาไปดูร้านนี้เพราะว่าเขาเด็ดมากเลยขายมานานกว่าห้าสิบปี
เรียกน้ำย่อยกันก่อนเลยละกันนะคะนี่คือผัดไทยร้านผัดไทยโบราณแม่จันแปลงค่ะ
คุณผู้ชมดูหน้าตาสิหน้าตาน่าทานมากเลยเนอะคุณนะ
คือผัดไทยเดี๋ยวนี้เขาอาจจะใส่กุ้งสดหรือไม่ก็ใส่เฉพาะเต้าหู้
แต่ผมจะบอกให้ผัดไทยที่ใส่หมูสับหมูชิ้นลงไปเนี่ยสุดยอด
หายากแล้วด้วยคุณนี่ค่ะร้านนี้ตั้งอยู่แยกมุมวัดวัดกลางศรีไตรภูมิเขตเทศบาลเมืองยะโสธร
คุณดูคุณดูอยากให้ดู

เพราะว่าผัดไทยของเขาที่นี่เขาร่ำลือกันมาแบบปากต่อปากว่าอร่อยมาก
รสชาตินี่แบบเข้มข้นกลมเส้นนี่เหนียวนุ่มอร่อยแบบพอดีนะคะ
การันตีจากระยะเวลาที่ขายเนี่ยขายมาห้าสิบปีแล้ว

ใช่ห้าสิบปีนี่คือยังไม่ปิดเลยนะ
ก็คือขายตลอดเลยจะบ้าแล้วก็ต้องมีปิดบ้าง
ล้อเล่นขายมายาวนานเนี่ยห้าสิบปีแล้วเนี่ยนะคะ
คุณพรชนกสมรือแสนนะคะเจ้าของร้านบอกว่า
แต่ก่อนค่ะผัดไทยแม่จันแปลงไม่ได้ขายทุกวันแบบนี้นะ
สมัยที่คุณแม่ทำเนี่ยจะทำขายเฉพาะในช่วงงานสมโพธิสารเจ้าพ่อหลักเมืองยะโสธร
ก็คือทำขายเพียงแค่ปีละครั้งเท่านั้นนะคุณ
แล้วใช้อะไรเตาถ่าน เตาถ่านเขาเขียนไว้เลยในสูตรโบราณเตาถ่านเท่านั้น
จริงค่ะแล้วก็หลังจากที่คุณพรชนกเขามาสืบทอดสูตรการทำผัดไทยจากคุณแม่
ก็เลยเปิดขายหน้าร้านแบบนี้ขายทุกวันเลยนะคะ
ผัดไทยจะเป็นสูตรโบราณน้ำซอสของทางร้าน
จะเป็นซอสสูตรพิเศษที่เขาปรุงเอาไว้แล้วนะ
แล้วที่สำคัญทางร้านเขาจะใช้เตาถ่านอย่างที่บอกเห็นไหม
ในการผัดเพราะว่าอะไรมันเป็นเทคนิคที่จะทำให้เส้นมันเหนียวนุ่มอะคุณ

โอ้ถ้ายะโสธรอยู่หน้าปากซอยนี่จะวิ่งไปแล้วคุณ
จริงคือเอาเป็นว่าใครที่อยากจะไปลิ้มลองก็ตามไปกันได้นะคะ
บอกก่อนว่าร้านเขาจะมีเมนูผัดไทยหมูธรรมดา
ผัดไทยพิเศษไข่แล้วก็ผัดไทยห่อไข่เท่านั้น

เขาขายโปรโมชั่นเหรอ
กดตังค์ไปไม่พอ เอาใหม่

ราคาอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ บาทนะคะ
ร้านเขาเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงจนถึงห้าโมงเย็นนะ
สอบถามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เราขึ้นไว้ให้แล้วนะจ๊ะ